ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พัทธลุงกันหน่อยค่ะ
ความแค้นที่สั่งสมมาห้าปีในที่สุดพอสบโอกาสตัดสินใจก่อเหตุ
เป็นสมาชิกอบตพัทธลุงนะคะแค้นพี่เขยตัวเอง
คือพี่เขยเนี่ยเมื่อห้าปีก่อนตกเป็นผู้ต้องหาคดีข่มขืนเด็กหญิง
ซึ่งก็คือลูกสาวของเขาแต่ปรากฏว่าสารยกฟ้อง
เก็บความแค้นนี้มาห้าปีพอสบโอกาสเจอพี่เขยขี่รถผ่านหน้าบ้าน
ขี่รถตามแล้วยิงพี่เขยจนตายเลยค่ะ
ผู้ก่อเหตุก็คือนายวิโรธทองขาวนะคะอายุสี่สิบแปดปี
เป็นสมาชิกอบตหมู่สองในตำบลควนขนุน
ก็มามอบตัวกับตำรวจสพเขาชัยสนพร้อมกับปืนจุดสาม
เป็นปืนกระบอกที่ใช้ก่อเหตุยิงนายประพันธ์คชฤทธิ์วัยหกสิบสามปี
อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เป็นพี่เขยของตัวเองนะคะ
ยิงเข้าไปที่คอขวาทะลุต้นคอหลังแล้วก็บริเวณต้นขาขวาสองนัด
ทำให้นายประพันธ์เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนบ้านหนองไทรในอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงค่ำเมื่อวานนี้ค่ะ
นายวิโรธเนี่ยมีศักดิ์เป็นน้องเมียของนายประพันธ์
พอเกิดเหตุแล้วก็โทรแจ้งตำรวจนะคะ
โทรแจ้งตำรวจเลยแล้วบอกว่าผมยิงคนเขาข่มขืนลูกผมเดี๋ยวผมจะเข้ามอบตัววันนี้
บอกแบบนี้เลยพอสอบปากคำค่ะเขาก็รับสารภาพตลอดทุกข้อกล่าวหา
ยอมรับจากใจเลยว่าแค้นใจมาก
ที่นายประพันธ์เนี่ยก่อเหตุกระทำชำราวลูกสาวของเขาเมื่อห้าปีก่อน
ตอนนั้นลูกเขาอายุแค่สิบสามปียังเป็นเด็กหญิงอยู่เลย
จนตอนนี้ผ่านไปห้าปีลูกอายุสิบแปดแล้วนะคะ
แจ้งความดำเนินคดีไปกลายเป็นสารยกฟ้อง
ยกฟ้องคดีนี้ไปเมื่อสองปีก่อนค่ะ
เขาเองไม่มีเงินจะไปจ้างทนายความในการต่อสู้คดี
ก็เลยต้องยอมรับคำตัดสินของศาล
แต่ความรู้สึกที่มันเจ็บปวดมันเจ็บลึกอยู่ข้างใน
ลูกสาวของเขาต้องมีตราบาปติดตัวไปตลอดชีวิต
ถึงขั้นต้องอับอายออกจากบ้านไปอาศัยอยู่กับญาติที่ต่างจังหวัดนะคะ
เท่านั้นไม่พอผู้ตายนายประพันธ์เองก็พยายามก่อกวน
แล้วก็เยอะหยันตัวเขาตลอดเวลาเขาทนไม่ได้
เมื่อวานนี้ค่ะนั่งดื่มเหล้าอยู่หน้าบ้านเพื่อนบ้าน
เห็นนายประพันธ์ผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์วนเวียน
เหมือนจะก่อกวนหลายต่อหลายครั้ง
อาศัยช่วงที่นายประพันธ์ขี่รถผ่านออกไปเนี่ย
ดักหน้าถนนแล้วก็ควักปืนรัวยิงใส่เลย
กระสุนเนี่ยโดนเข้าไปที่ขาซ้ายแล้วก็เขาขี่รถหลบหนีไป
ขี่ตามค่ะไล่ตามอยู่ห้าร้อยเมตร
รถนายประพันธ์ก็ล้มนายประพันธ์ก็พยายามวิ่งหนีเอาชีวิตรอด
แล้วก็ไปล้มห่างจากรถประมาณหกเมตร
เขาก็เลยใช้ปืนยิงซ้ำเข้าที่คอด้านขวาทะลุท้ายทอยไปอีกหนึ่งนัด
พอเกิดเหตุก็รีบโทรแจ้งความสารภาพบาปของตัวเอง
แล้วก็หลบหนีไปตั้งหลักแล้วมาเข้ามอบตัวในวันนี้

นายวิโรธไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ระหว่างทำแผนก็มีชาวบ้านมาสังเกตการณ์ด้วย
แต่การทำแผนผ่านไปด้วยดีไม่มีใครตะโกนสาบแช่ง
หรือว่าจะรุมประชาธรรมผู้ก่อเหตุแต่อย่างใด

ผู้ก่อเหตุเป็นคนดีแล้วเขาก็เป็นฝ่ายถูกกระทำก่อนเห็นใจแหละแต่สิ่งที่มันผิดกฎหมายมันก็คือผิด โดนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ